สังคมออนไลน์ได้แห่แชร์คลิปนักเรียนอาชีวศึกษาสองสถาบันที่สมุทรปราการนะครับ
ไล่ทำร้ายกันมีฝ่ายหนึ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในบ้านของชาวบ้านอีกฝ่ายหนึ่งก็ตามเข้าไปนะครับ
เอาปืนไปข่มขู่ตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้บางส่วนแล้วนะครับเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุการณ์ที่นักเรียนช่างวิ่งไล่และขี่รถจักรยานยนต์ไล่คู่กรณีก่อนที่ไม่กี่อึดใจจะกรูวิ่งย้อนกันมาในลักษณะหนีตายแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง
และมีนักเรียนช่างสองคนหนีเข้าไปหลบในบ้านของประชาชน
ท่ามกลางชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้ใช้มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
เหตุการณ์ดังกล่าวถูกแอดมินเพจหัวร้อนนำมาแชร์พร้อมข้อความ
โดนจับมาพ่อแม่ก็บอกอีกว่าลูกเป็นเด็กดี
หลังคลิปแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของนักเรียนช่างจำนวนมาก
ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปไว้เปิดเผยว่าเวลาประมาณสี่โมงเย็นวานนี้
มีนักเรียนช่างสองสถาบันจังหวัดสมุทรปราการ
ฝ่ายแรกมีสามคนอีกฝ่ายมีประมาณสิบคนป่าก้อนหินใส่กัน
กระทั่งเกิดการไล่ล่ากันขึ้นโดยฝ่ายที่มีสามคนหนีเข้าไปในซอย
อีกฝ่ายไล่ตามโดยผ่านหน้าเข้าไปและวิ่งย้อนกลับมาลักษณะเหมือนวิ่งหนีเอาตัวรอด
พร้อมหาที่หลบซ่อน โดยมีสองคนวิ่งหนีเข้าไปในร้านตัดผม
ก่อนที่คู่กรณีจะขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วนำปืนมาขู่
จากนั้นก็มีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอีกครั้งแล้วพากันขี่ออกไป
ต้นคลิปนี้คือก็คือเขิมธรรมดาปกติวัยรุ่นแล้วครับ
นั่นแหละครับวิ่งใส่เหมือนบางละจันทร์นะครับเอาง่ายๆ

ตอนวิ่งกลับมาก็หนีสุดชีวิตเหมือนกันครับ
น้องคนที่ถือปืนมานี่ทำท่าเหมือนกับว่าจะ ลั่นไกล
น่าจะขู่ครับเพราะว่าเขาจับโดยโดยการจับข้างซ้ายไม่น่าจะเป็นคนที่ยิงปืนเป็นนะครับ
น่าจะเอามาขู่มากกว่าคงผมว่าน่าจะไม่ยิงหรอก

พบว่าใกล้กับปากซอยเป็นย่านชุมชนและมีรถวิ่งผ่านตลอดเวลา
เจ้าของร้านตัดผมบอกว่าขณะที่อยู่ในร้าน
มีเด็กนักเรียนช่างสองคนวิ่งมาขอหลบอาศัยในร้าน

เขาก็อนุญาตเพราะเห็นว่าข้างนอกมีนักเรียนช่างไล่ตีกัน
โดยหลบอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีทั้งสองก็ไม่ได้พูดอะไร
ก่อนที่จะขอฝากมีดดาบไว้

ทั้งคู่จึงนำมิดดาบไปไว้ตรงหน้าร้านที่อยู่ติดกัน
แม่ค้าระแวกดังกล่าวก็บอกกับทีมข่าวว่า
ที่ผ่านมาภายในซอยก็มักจะมีนักเรียนไล่ตีกัน
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกรงว่าจะถูกทำร้าย
จึงอยากเตือนให้เด็กเอาเวลาไปตั้งใจเรียน
ขณะที่ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการ
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่ามีนักเรียนทั้งหมด สิบห้า คน

ตำรวจจับตัวได้แล้วสี่คนพร้อมทำประวัติ
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างประสานผู้ปกครอง
นำตัวมาส่งเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนอาวุธปืนนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นของจริง
หรือของปลอมต้องตรวจสอบอีกครั้ง
เรื่องของการทะเลาวิวาสระหว่างโรงเรียนเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
และที่ผ่านมาก็มักจะมีชาวบ้านถูกลุกหลงไปด้วย
แม้เจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาแก้ปัญหา
แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้ให้เห็น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน